ครับที่พระนครศรีอยุธยาชาวบ้านเดือดร้อนจากลิงนะฮะ

เอาไม้กวาดจะไล่ก็ไม่ยอมไป

เขาบอกเขาจะขายข้าวขายของกันยังไง
คือเจ้าของร้านก็ไม่กล้าอยู่
ลูกค้าก็ไม่กล้ามาซื้อของนะฮะ

ที่ตำบลประตูชัย
อำเภอพระนครศรีอยุธยาครับ

เพราะมาหาพวกอาหารกิน
แล้วก็ทำลายข้าวของเขาพังเสียหายไปหมด
คุณเถลิงเดชเป็นเจ้าของร้านนะครับ

นี่พี่เฉลิมเดชบอกสองสามวันมาแล้ว
ลิงตัวนี้มาน่าจะเป็นตัวผู้ตัวใหญ่ด้วย
มาหาอาหารกินตามชุมชน
ชอบมาตามร้านค้าซะด้วย
ไม่รู้จะทำยังไงเดือดร้อนไปหมด

นี่เจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว เอากรงมาตั้งดักลิง ค่ะ
มีอาหารอยู่ข้างในด้วย มันไม่เข้าฮะ

มันคงรู้มันต้องฉลาดประมาณนึง
อาจจะเคยเจอมาแล้วหรือเปล่า นี่มันมาเอาเนี่ยใน ที่เขาร้านขายของเนี่ย มันไม่เข้าไปเอาในกรง ค่ะ พอได้เปิดร้าน
พิซซ่า จะเข้ามาทำร้ายเลยกระโจนกระโจนเข้ามาเหมือนจะขู่ใส่นะขู่ใส่ร้านเลยก็เปิดไม่ได้นะครับจะทำขายของทีชาวบ้านแถวนี้เขารู้ลองลองดูได้นะครับจะขายของทีมันกระโจนจะใส่เขาอะ
มันเหมือนก็มาละลานเขาขายก็ไม่ได้ในย่านนี้ให้ย่านประตูชัยก็ขอความอนุเคราะห์นะครับเดือดร้อนจริงๆครับขายของก็ไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ใช่แค่ร้านของพี่เถลิงเดชนะฮะ
ร้านค้าแถวนี้บ้านเรือนแถวนี้ก็เจอกันหมด
เจ้าลิงตัวนี้นี่แหละเพิ่งมาได้สองสามวันนะครับ
คือชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อนนะ
อย่างเวลา สุนัขที่เลี้ยงไว้ที่บ้านเจอก็วิ่งไล่กัดกับลิงอีกนะ
สุนัขก็เจ็บไปหลายตัวอีกนี่ฮะ
ท่านผู้ชมแนะนำมาบอกสงสัยต้องให้เจ้าหน้าที่มายิงยาสลบให้ ไม่อย่างนั้นก็คงจะจับ ไม่ได้อะ ใช่ไหม มันจับยากนะลิงเนี่ยใช่ อืม เมื่อไหร่ จะเข้ากรงให้เขา